ถ้าเกิดว่าศาลรัฐธรรมนูญได้รับเรื่องในวันพุธนี้
แล้วก็มีการสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อะไรขึ้นมาจริง
ในระหว่างที่ผลคำวินิจฉัยยังไม่ออก

มีผลอะไรบ้างกับวันโหวตเลือกนายกวันพฤหัสสิบสามนี้ฮะ
คือผมตอบคำถามหนึ่งก่อนนั้นนะครับ
คือการรับคำร้องเนี่ย มันไม่เหมือนกับคดีทั่วไป
คดีทั่วไปรับคำร้องก็คือรับไปพิจารณาเห็นว่าคดีมีมูล
ใช่ไหมครับแต่อันนี้รับคำร้องปุ๊บเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ทำให้หนึ่งหยุดปฏิบัติหน้าที่
ก็เป็นเข้าสภาไปก็เข้าไม่ได้แล้วนะ
เพราะว่าหมายถึงว่าจะเข้าไปนะที่เป็นสสเนี่ยถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้ว อ่า
ใช่ไหมครับ ถ้าเข้าไปก็ในฐานะใช่จะเป็นฐานะอื่น เข้าไปใน
เพราะว่าที่นายกเนี่ยไม่ต้องเป็นสอสอ
ไปแสดงวิสัยทัศน์ ที่แน่คือเสียงจะหายไปหนึ่งเสียง
เสียงของตัวคุณพิทาเองนี่แหละในฐานะสส

คืออย่างนี้นะหยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่พ้นตำแหน่งนะ
แต่ว่าเขาไม่ให้นับเขาไม่ให้นับเข้ามา
เข้ามาอยู่ในจำนวนที่เป็นสส

ใหญ่สุดเนี่ยมันก็จะเป็นข้อที่เรียกว่า
คือผมอยากจะเรียนว่า
การที่สวเขาจะไม่โหวตตาม เสียงข้างมากที่มาจากประชาชนเนี่ยนะ ครับ
มันเป็นข้อที่เขาต้องมีเหตุผลอธิบายนะ

พลเอกประยุทธ์มีสองร้อยห้าสิบสี่เสียง นะครับ
ไม่เลือกคุณธนาธรเพราะคุณธนาธรมีสองร้อยสี่สิบ สี่สิบหกใช่ไหมครับ

แล้วในคราวนี้ไม่เลือกสามร้อยสิบสองเนี่ย

จะเป็นคำอธิบายว่าสำหรับที่จะไม่เลือกหรือเปล่า

ตอนนั้นไม่มีปัญหาเรื่องคุณสมบัติของตัวบุคคล
ที่ได้เสียงข้างมากของสอสอณขณะนั้น
ก็มีนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่
คุณธนทรก็โดนสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่

แต่เรื่องของเรื่องคือคุณเรื่องคือมันไม่ต้องพูดเรื่องนี้
เพราะว่าผลเอกประยุทธ์มีเสียงข้างมากชนะไปแล้ว
แต่วันนี้คุณพิธามีเสียงข้างมาก ถูกต้

ก็คือ นี่ไงคุณสมบัติยังคลุมเคลืออยู่เลยหรือเปล่า
ทีนี้ผมเรียนว่าเมื่อกี้ผมก็ไปพูดทำนอง
ต่อว่าสวท่านที่ไปกรกตนะ
ว่ามีเข้าข่ายเป็นการไปก้าวไก่

มันสภาใครสภามันตรวจสอบกันเอง

แต่ว่าเขาก็จะบอกว่านี่เป็นเรื่องของว่าที่นายก
คือทีนี้ไอ้การเป็นว่าที่นายกเนี่ย
สิ่งที่สวจะทำนะครับ
ยิ่งท่านเป็นกรรมธิการ นะครับ
ที่จะทำหน้าที่เรื่องพวกนี้นะฮะ
ไม่ทราบว่า มีขั้นตอนอะไรยังไงที่

ถ้าหากว่าท่านจะเอาเรื่องว่า
คุณพิธาเนี่ยถือหุ้นสื่อใช่ไหม

และครบถ้วนทั้งสองด้านใช่ไหมครับ

ทีนี้การที่ท่านไปร้องกกตเนี่ยมันดูประหลาด ขอบคุณสำหรับการติดต
ตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปาก
ความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง